ต่อกันที่อีกคดีหนึ่งค่ะเรื่องนี้บ้านหลังนึงเนี่ย
แม่กับลูกอยู่กันสองคนแม่อายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วลูกเนี่ยอายุหกสิบ
แต่ว่าลูกไม่ค่อยปกติคือมีอาการทางประสาท
แล้วเพื่อนบ้านเขาสังเกตว่าปกติคุณแม่เขาแข็งแรงนะ
จะมารดน้ำต้นไม้จะมากวาดใบไม้ทุกวัน
แต่นี่ไม่เห็นหลายวันแล้วถามลูกว่าแม่ไปไหน
ลูกก็ได้แต่บอกว่าแม่นอนอยู่แต่ที่มันแปลกคุณผู้ชมคือกลิ่น
กลิ่นมันเหม็นมากท้ายที่สุดพอไปดูปรากฏว่าแม่เสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วลูกไม่รู้นอนอยู่กับศพแม่มาห้าวันแล้วอะค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ตำบลบางกระสออำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น
แล้วตอนเจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยชั้นล่างนะเจอศพของผู้เป็นแม่
คือนางสำลีโพดีอายุเก้าสิบเอ็ดปีค่ะเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
แล้วกลิ่นเนี่ยโอ้โหมันคล้าคลุ้งทั่วเลยนะคะ
แล้วจากการตรวจสอบตามร่างกายก็ไม่พบบาดแผล
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย แพทย์ก็ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น ครับ
ปรากฏว่าเสียชีวิตมาห้าวันแล้วค่ะ
ทีนี้ คุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยคือนางอารยา
ไมโพคาอายุหกสิบเจ็ดปีเขาก็เล่าให้ฟังนะว่าบ้านหลังนี้
สองแม่ลูกอะเขาอยู่ด้วยกัน ทีนี้ลูกสาวเนี่ย
ลูกสาวคือนางทัศนีโพดีอายุหกสิบสองปีเนี่ย
มีอาการทางประสาทและปกติผู้เป็นแม่
ก็คือนางสำลีเนี่ยนะเขาจะเป็นคนแข็งแรง
อายุเก้าสิบเอ็ดแล้วก็จริงแต่แกยังออกมารดน้ำต้นไม้
กวาดใบไม้หน้าบ้านเป็นประจำเลย
แต่ทีนี้ค่ะทางคุณป้าอารยาเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาก็เห็นผิดสังเกตเอ๊ะทำไม
ทำไมยายสำลีไม่เห็นออกมารดน้ำ
ไม่เห็นออกมากวาดใบไม้หน้าบ้านหลายวันแล้ว
ก็เลยถามลูกสาวว่าแม่ไปไหน
ลูกยังบอกอยู่เลยว่าแม่นอนหลับอยู่

ทีนี้ป้าข้างบ้านเขาก็เลยแบบอะ

ย้ำถามลูกสาวอีกทีนึงละกันว่า
แม่ไปไหน ชาวบ้านเขาสงสัยแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะพอลูกบอกว่าแม่นอนหลับ
ข้างบ้านก็เลยถามว่าท่าทางแม่

ทีนี้นะคะข้างบ้านเลยรีบแจ้ง

แม่เป็นศพเสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วพี่ก็ว่าพัดเหม็นอะไร มันรองก็บอกไม่หนูไม่เห็นได้กินอะไรเลย
พัดเหม็นมากเลยเนี่ยอะไรตาย แล้วก็ถามว่ายายเป็นไงพวกยี่นอยยายนอนมาพูดอย่างเงี้ยเสร็จแล้ว เออ ถามลูกสาวเขา
พี่เอาข้าวให้เขาตอนเที่ยงถามเขาว่ากิน
ข้าวเที่ยงหรือยังมันบอกยังให้ข้าวเขาเขา
ให้พี่มายี่สิบบาทเออให้ก็เอาให้ข้าว
ไปแล้วก็ถามว่าเหม็นอะไรเนี่ยพัด
มันก็ยืนล้างหน้าบ้านอยู่บอกว่าเหม็นอะไร

เลยเราก็แล้วยายบอกยายนอน อืมเนี่ยค่ะถาม
ลูกสาวไปทัดทัดเนี่ยทัดก็ได้แต่บอกว่า

นะคะทีนี้วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เดินทาง

ค่ะก็ไปคุยกับป้าแจ๋วป้าแจ๋ว

บ้านหลังนี้โดยการที่เอาข้าวเอาน้ำเนี่ยมาส่งเราก็พูดคุยกับป้าแจ้วค่ะป้าแจ้ว
บอกว่าทัศน์เนี่ยลูกของป้าสำลียายสำลีเนี่ยนะคะมีอาการป่วยทางประสาท

แล้วก่อนหน้านี้ค่ะตัวป้าแจ๋วเองเนี่ยนะ
ติดต่อไปหลายหน่วยงานเลยอยากให้มาช่วย

แล้วลูกวัยหกสิบสองมีอาการทางประสาท

แล้วกลัวว่าถ้าปล่อยแบบนี้ต่อไปเนี่ยจะแย่นะคะ ครับ มันจะมีสภาพแบบนี้เกิดขึ้นอีก เพราะเขาอยู่คนเดียวถ้าเขาหายไปแล้วหน่วยงานไม่เข้ามาเรา
เข้ามาไง เราไม่กล้าเข้า

เนี่ยค่ะทีนี้ศพของคุณยายสำลีเนี่ยนะคะ
ก็ส่งให้ทางนิติวิทยาศาสตร์ผ่าชนะสูตร
แล้วมีคนเขามาช่วยดำเนินการให้
คือเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ญาตินะแต่เดี๋ยวจะติดต่อเพื่อเอาศพของยายสำลีเนี่ยมาเผาวันนี้เลยที่วัดแคนนอกที่ถนนสนามบินน้ำแล้วเมื่อคืนเนี่ยก็มีการให้คน
ความสะอาดที่บ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ นะครับแต่ทีนี้ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่นะเข้าไปดูแลผู้หญิงที่เหลือคนเดียวในบ้าน